การดื่มก็เหมือนกันค่ะล่าสุดที่สมุทรสาครนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุยังหนุ่มอยู่เลยนะคะสามสิบแปดปี
โก๊งยาดองกับเพื่อนแล้วก็ดื่มเหล้าจนเมาหลับ
นอนตากฝนทั้งคืนสรุปเช้ามากลายเป็นศพเลยนะคะ
เสียชีวิตเลยค่ะตรวจสอบเบื้องต้นแล้วไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ไม่มีบาดแผลอะไรเลยด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะ
ตำรวจสพกระทุ่มแบนพร้อมด้วยแพทย์เวรแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ลงพื้นที่ไปที่บ้านเอื้ออาทรกระทุ่มแบนสองในพื้นที่ตำบลสวนหลวงค่ะ
บริเวณชั้นล่างข้างกับบันไดหนีไฟของอาคารที่ยี่สิบหกเนี่ยนะคะ
พบศพของนายสุภาวดีหนึ่งทองดุมวัยสามสิบแปดปีนอนเสียชีวิตอยู่บนเปรย์ค่ะ
สภาพศพไม่สวมเสื้อสวมกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินเป็นกางเกงยีน
ตามร่างกายไม่มีบาดแผลหรือว่าร่องรอยถูกทำร้ายนะคะ สอบถามนางจำเนียนเทียนเตี้ยวัยห้าสิบแปดปี
แม่ของเพื่อนผู้ตายเนี่ยค่ะเล่าบอกว่านายสุภาวดีคนนี้เขามีอาชีพส่งแก๊สอยู่ที่เขตน้องแขมกรุงเทพ
ก่อนเกิดเหตุช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นายสุภาวดีขี่มอเตอร์ไซค์มาหาลูกชายของนางสาวจำเนียนนะคะ
แล้วก็มานั่งดื่มกงยาดองกันที่หน้าอาคารนี่แหละเธอก็ถามลูกชายแล้วนะว่า
คืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งมากินเหล้ากันเมื่อวานกินเหล้ากันอีกนี่ยังจะกินอีกเหรอ
ลูกชายก็บอกว่าเออเอานะแม่สุภาวดีมันเพิ่งทะเลาะกับแฟนมากินเหล้าย้อมใจกันซะหน่อย
จากนั้นสองทุ่มค่ะนายสุภาวดีเมาหนักฟุบหลับคาโต๊ะ
ก็โทรให้แฟนมารับปรากฏว่าฝนตกพอดีออกมารับไม่ได้
ต้องลากตัวขึ้นไปนอนบนโต๊ะ จนกระทั่งห้าทุ่มลูกชายถึงพาไปนอนที่เปรย์นะคะ
ส่วนเช้านี้ตื่นมาเช็คดูปรากฏว่ากลายเป็นศพไปแล้วค่ะ
นายเอกพัฒนุ้ยเปรมผู้ใหญ่บ้านก็มาร่วมตรวจสอบในที่เกิดเหตุกับเจ้าหน้าที่ด้วย
ชาวบ้านก็บอกว่าเห็นผู้ตายนอนตากฝนเมื่อคืนไม่แน่ว่าอาจจะเสียชีวิตจากการนอนตากฝนแล้วก็อากาศหนาว
รวมถึงกินเหล้าเมาอย่างหนักหรือเปล่า
ผู้เสียชีวิตได้นอนนะครับ ตากฝนนะครับนอนตากฝนระหว่างที่ ตากฝนแล้วก็มีชาวบ้านมา
นำขึ้นไปนอนนะครับก็อาจจะเป็นที่ว่าไม่ได้ห่มผ้านะครับ
แล้วเกิดจากอากาศหนาวด้วยแล้วก็คือเมาสุรานะครับ
ในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตได้
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว แล้วก็ส่งศพไปให้แพทย์โรงพยาบาลศิริราชชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะคะ